เล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์นี้เรียนรู้ความอร่อยของข้าวเส้นน้ำมะเขือส้มเมนูเส้นดั้งเดิมของชาวไทยใหญ่
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้ำผึ้งเจ้าเก่าระดับตำนาน และข้าวเส้นน้ำหยวกเจ้าเดียวในแม่ฮ่องสอน
พบกันเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีค่ะ